รุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คนเป็นภรรยาอย่างพี่แดงธัญญาเนี่ยนะ
อยู่เฉยไม่ได้จริงเพราะอะไรรู้ไหม
ก่อนหน้านี้มีข่าวลือออกมาหนักมากเลยว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ย
ป่วยหนักป่วยหนักถึงขั้นที่ดูแลตัวเองไม่ได้เลย
งานนี้พี่แดงบอกโอ้อยู่เฉยไม่ได้แล้วค่ะ
คือมันมีข่าวเล่าอ้างมานะคะว่าพี่อ๊อฟพงพัฒน์เนี่ยป่วยหนัก
ซึ่งก็ทราบกันดีว่าจริงเนี่ยเมื่อสี่ปีที่แล้ว
พี่อ๊อฟก็ล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบ
แต่เจ้าตัวเนี่ยก็สามารถสู้กับเจ้าโรคที่ตัวเองป่วย
จนสามารถลุกเหินเดินได้นะคะ
หลังจากที่ต้องนั่งรถเข็นในช่วงแรก
โดยข่าวนี้ค่ะพี่แดงบอกทันทีว่าน้องมันเป็นแค่ข่าวลือ
เพราะว่ากราฟสุขภาพของพี่อ๊อฟเนี่ยตอนนี้มันมีแต่ดีขึ้นพุ่งขึ้นพุ่งขึ้น
โรคประจำตัวต่างที่พี่อ๊อฟเนี่ยเคยเป็นก็สามารถควบคุมดูแลได้เป็นอย่างดี
นอกจากนี้นะคะพี่แดงยังบอกอีกว่าภาพการหวนมาจับไมค์ขึ้นเวทีร้องเพลงอีกครั้งในรอบสี่ปี
เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาก็น่าจะเป็นการการันตีสุขภาพของพี่อ๊อฟได้ดีอยู่แล้วนะจ๊ะ
พร้อมกับขอบคุณทุกคนในวันนั้นนะคะเพราะว่ามันคือกำลังใจที่สำคัญของสามีมากเลยล่ะค่ะ
เขาก็เลยรู้สึกดีมากมีความสุขมากอย่างเห็นได้ชัด
กำลังใจที่จะก้าวเดินต่อไปอะค่ะ
ทำงานอะไรยังไงได้บ้าง ค่ะกำกับคือมันเป็นกรา
แล้วก็กำลังใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ นะคุณผู้ชมนะ เออ ถูกต้อง เออนะ